นาวากาศเอกวีรยุทธ์ดิยสลินนายกสมาคมกีฬาทางอากาศ
และการบินแห่งประเทศไทยและนายประยงจันเต็ง
ขออภัยนะครับนายประยงจันทเต็งในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ร่มร่อนบินลงเป้าหมายแม่นยำนานาชาติราชบุรีครั้งที่หนึ่ง
เอาชนะอีก ห้า ชาติ กวาดแชมป์ได้ถึง สาม จาก สี่ รายการ
โดยสิบตำรวจตรีธนพัฒน์เหลืองเอี่ยมประเภทบุคคลทั่วไป
จ่าเอกสุธิพฤษบุญเศษประเภทบุคคลอายุ สี่สิบหก ปีขึ้นไปและประเภททีมนะครับ
ส่วนวอเล็กบอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบ
และชมบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ทั้งหมดคือเรื่องรอบขอบสนามประจำเที่ยงวันนี้นะครับต้องลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ